อยู่สามเรื่องเป็นเรื่องของการเมืองที่ต้องรอติดตามกันจริงนะฮะ
โมงเช้าคุณทักษิณบอกว่าจะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทย
โมงนี่คือเครื่องบินนี่มาลงที่ดอนเมือง landing เลยค่ะ
แล้วก็ช่วงเก้าโมงสิบโมงเนี่ยมีการประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายก
โดยประธานวันนอบอกว่าอภิปรายไปเลย
แต่บ่ายสามปุ๊บเนี่ยให้ลงมติเห็นชอบไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียงอะไรก็ว่ากันไป
แต่ระหว่างตรงนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งมันมีอีกเรื่องหนึ่ง
คุณสุเทพเทือกสุบัน มีปฏิทินการเมืองไหม อ๋อใช่
เอามาให้ดูหน่อยนี่คือคุณสุเทพเทือกสุบันลุงกำนัน เรื่อง
อดีตเลขาธิการกปปศนะครับซึ่งเคยดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
ซึ่งดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเคยเป็นรองนายกรัฐมนตรี
นี่เห็นไหมพรุ่งนี้สิบโมง คุณสุเทพ ต้องไปศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
หรือศาลฎีกานักการเมือง อยู่แถวไหนนะ สนามหลวง คือที่ที่คุณทักษิณพอลงเครื่องที่ดอนเมืองปุ๊บ ค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปรับต้องพามาที่นี่ก่อนนะฮะสารดีการนักการเมือง
เพื่อมารับฟังเรื่องคำสั่งคดีต่างที่ถูกพิพากษาตัดสินจำคุกไปแล้วจากศาล
พี่อุ๋ยบอกว่าจะเขาเจอเขาจะได้เจอกันเหรอคะ ไม่รู้ ไม่รู้ เพราะว่าศาลท่านคงมีห้องพิจารณาคดีหลายห้อง อ่า อ่า
จะได้เจอหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวจะกลับมาให้ดูตรงนี้อีกทีนึงนะแต่เดี๋ยวดูเรื่องของคุณสุเทพก่อน
ทำไมพรุ่งนี้คุณสุเทพต้องไปสารดีกานักการเมือง
หรือว่าชื่อเต็มคือสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ยังจำได้ใช่ไหมครับว่าคุณสุเทพเนี่ยมีคดี
สมัยเป็นรองนายกกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ว่าคดี ทุจริตสร้างโรงพักสามร้อยเก้าสิบหกแห่ง
ยื่นฟ้องเอาไว้นะครับกรณีหัวประมูลโครงการสร้างโรงพักทดแทน
ซึ่งหลังจากที่มีการฟ้องกันไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
กันยายนปีหกห้า สารพิจารณาแล้วเห็นว่า
จำเลยคือคุณสุเทพและพวกนะฮะรวมหกคนนะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยจะมีพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐ
ยกฟ้องเอาไว้นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ ศาลฎีกา
นักการเมืองที่เขาเรียกกันสั้นเนี่ย จะมีศาลเดียว ค่ะ
แต่ลำนูนใหม่เนี่ยให้อุทธรณ์ได้เป็นสองสาร
ซึ่งพอมีการยกฟ้องปปชก็เลยยื่นอุทธรณ์ต่อนะครับ
เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้นะฮะ ศาลท่านนัดนะครับยี่สิบสองสิงหาคมนะครับ
นัดฟังคำพิพากษาชั้นวินิจฉัยอุทธรณ์นะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมารอฟังว่าการวินิจฉัยชั้นอุทธรณ์เนี่ยนะฮะ
ในวันพรุ่งนี้เนี่ยสารท่านจะว่าอย่างไร ถ้าออกมาเหมือนกับครั้งแรก
ก็คือเห็นว่าจำเลยไม่มีความผิดยกฟ้องอันนี้ก็พ้นเลย พ้นเลยนะฮะ
แต่สมมุติถ้าผลพิพากษาออกมาเนี่ยวันพรุ่งนี้สารอุทธรณ์ ผลมันมันไม่เป็นบวก
มันเป็นลบกับคุณสุเทพแล้วก็พวกเนี่ยเอาขอดูปฏิทินหน่อย
ปฏิทินเมื่อสักครู่นี้ นะฮะปฏิทินการเมืองนะฮะวันพรุ่งนี้
ถ้าผลออกมา ไม่เป็นบวกไม่เป็นคุณกับคุณสุเทพ
ก็พูดง่ายพูดตรงสมมุติถ้าศาลท่านบอกว่าผิด แล้วต้องโทษจำคุกติดคุกขึ้นมาเนี่ย
ก็ ไปต่อที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเลยนะฮะ ก็ อ้าวที่เดียวคุณทักษิณนะคะ

เก้านาฬิกาเนี่ยพอลงเครื่องปุ๊บ
ออกมาจากดอนเมือง ค่ะ

รับทราบคำสั่งทางคดีต่างเสร็จปุ๊บ
พาไปต่อที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะ
ต้องไปอยู่ที่นั่นก่อนนะ มีขั้นตอนต่างๆนักโทษใหม่เรื่องกักตัวโควิดตรวจโรคอะไรแล้ว จากนั้นไปคุณทักษิณจะไป ยื่นเรื่อง
ขอพระราชทานภัยโทษส่วนบุคคลหรือว่าจะเป็นลักษณะทั่วไปอะไรอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่รู้ว่า ค่ะ
คุณสุเทพคุณทักษิณ คุณทักษิณเนี่ยตอนปฏิวัติแล้วก็ออกไปเนี่ยตอนนั้นปีสี่เก้าใช่ไหม ต่อมาเนี่ย มา
สมัยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยน้องสาวคุณทักษิณได้เป็นนายกนะ แล้วปีห้าเจ็ดเนี่ยโอ้โหสถานการณ์การ
เมืองเนี่ยมันเข้มข้นถึงขั้นต้องบิ๊กตู่ต้องเข้ามาตอนนั้น มารัฐประหาร ก็ตอนออกมาจาก ค่ะ
ด้วยนิรโทษกรรมสุดซอยแล้วกปปสก็ออกมา คุณสุเทพเนี่ยเลขาธิการกปปสไงใช่ไหม นี่ฮะเพราะฉะนั้น
พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าโอ้โหประวัติศาสตร์นักการเมืองไทยสองคนนี้จะได้เจอ
หรือเปล่า ลุงกำนัน กับคุณทักษิณ ต้องติดตามนะ ค่ะ